ดูเรื่องปฏิหารสามอย่างที่คำชโนธกันบ้างนะฮะ

ผู้หญิงคนหนึ่งเชื่อในศรัทธาและความสิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ของพญานาค

เธอเจอเรื่องประหลาดใจอย่างที่บอกสามเลยนะฮะ
อย่างที่ว่านี้ไปชมคลิปกันนะฮะ ค่ะ
ข้าพเจ้าขออัญเชิญพญานาคานาคีผู้มีฤทธิ์ทั้งหลาย
พญานาคทั้งสี่ตระกูล
ท่านพญามุจลินนาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิ
ท่านพญาภุชงค์นาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิ
นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ

พญานาคทั้งสี่เหล่าให้เปิดทรัพย์

เจอทั้งงูเจอทั้งตัวอะไรกิ้งกา
นี่นะฮะเธอบอกว่าเธอไปวังชโนธ

อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะฮะ
ตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้าไปเจองูเขียวตัวนี้คุณ

งูเขียวเลื้อยขึ้นไปคุณ

คุณก๊อฟมองเห็นไหมคุณผู้ชมคงเห็น
ถ้าเข้าใกล้หน้าจอนะฮะ
นี่ครับสามสี่ศูนย์หรือหกนะ
เอาจากนั้นไปเจอกิ้งกาอีกบนต้นไม้
ถือว่ามันโชคดีมากครับคุณ
เจอหลายอย่างทุกคนพากันสาธุ
ชาวเน็ตที่เห็นพากันสาธุเลยคุณ
นะฮะพากันสาธุแบบนี้นะครับ
ซึ่งเธอบอกว่าครั้งนี้จะนำโชคลาภ
มาเผื่อแผ่ชาวเน็ตก็เลยลงคลิปเอาไว้แบบนี้นะครับ
แล้วก็เธอได้จุดทูบก็ได้เลขอีกนะฮะหกสามเก้า
แบงค์ยี่สิบเมื่อกี้ได้เห็นไปแล้วสามสี่หกนะฮะ
และเลขทะเบียนรถที่เธอขับไปคำชโนธ
โอ้โหหลายสิ่งหลายอย่างผมว่าเกินปาฏิหาริย์สามอย่างที่เธอว่าแล้ว เนี่ย ค่ะโอ้โห
ได้ทุกอย่างเลยนะฮะโอ้โหเราก็รวบรวมมา
คุณผู้ชมถ่ายหน้าจอไว้ทันนะ